พูดถึงเรื่องของอากาศตอนนี้เริ่มจะอุ่นๆขึ้นเหมือนกัน
หายนะยังไม่ได้ไปเที่ยวเลย ยังไม่ได้เลยใช่ไหม
เตรียมตัวเก็บของได้เลยนะคะแล้วก็เตรียมไปเที่ยวได้เลย
เพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศออกมาบอกนะคะ
ว่าเดี๋ยวทางภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยอากาศจะหนาวอยู่อยู่ในเกณฑ์หนาวถึงหนาวจัดเลยนะค่ะอ่า
เพราะฉะนั้นแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันได้แต่เตือนไว้ก่อนถ้าเกิดว่าไปแล้วสัมผัสบรรยากาศดี
คู่รักที่ไปด้วยกันเนี่ยอยากจะบอกรักกันกระซิบกันเอง
ไม่ต้องไปบอกผ่านอะไรธรรมชาติที่เขาอยู่ดีอยู่แล้ว
ที่มันเป็นโขดหินแล้วไปเขียนไปขูดไปขีดอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องไปขีดไปเขียนไปบอกรักกันบน หน้าผาบ้างก้อนหินบ้าง
ไม่ควรนะคะที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วบนดอยอินถนนคุณผู้ชมค่ะ

ของอะไรเนี่ย ไปบอกรักกันนะคะ
เป็นข้อความบอกรัก ตามที่เห็นอยู่เลย
ร้อนถึงเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงไปดูแลนะคะ
เขาก็เลยเอามาลงประจานเลยค่ะในโลกออนไลน์
เป็นคนลงมือเขียนเองเลยส่วนฝ่ายหญิงก็ยืนมองข้อความ
คือแบบคือมองไปอะค่ะคุณเขินอายไปด้วย

อาการเขินเนี่ยคือมันกลบอาการจิตสำนึกไปหมดเลยเนาะ

แล้วสรุปสุดท้ายก็มีคนยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้
คุณผู้ชมแน่นอนแหละคลิปนี้พอถูกเผยแพร่ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตวิจารณ์กันยับทีเดียวค่ะ
ไม่ได้ชื่นชมหรอกนะคะตำหนิล้วนๆเลย
เพราะว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ทั้งสกปรกเลอะเทอะเกิดทัศนียภาพอุจจาตา

อยู่บนบริเวณทางขึ้นเขาช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง
บริเวณที่วัยรุ่นเขาไปขีดไปเขียนเนี่ยบนเป็นพื้นผิวปูนนะคะ
ที่เทลงบนแนวลาดของหน้าผาเพื่อป้องกันดินสไลด์
ตอนนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก็สั่งเจ้าหน้าที่

เข้มงวดป้องกันไม่ให้ใครขึ้นไปขี่ไปเขียนข้อความไม่เหมาะสมอีก
แล้วก็เตือนนักท่องเที่ยวด้วยนะคะว่าอย่าหาทำอย่าไปทำแบบนี้อีก
เพราะนอกจากจะไม่เหมาะสมแล้วก็ยังผิดกฎหมายของอุทยานด้วย
เห็นแล้วเตือนกันไว้เลยอย่าหาทำอย่าไปทำแบบนี้นะ
ค่ะกฎหมายนะ ไปอ่าถูกต้องส่วนเรื่องของสภาพอากาศบนดอยอินทนนท์นะคะ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ไปตรวจสอบกันหน่อยโอ้โหนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปนี่คุณ
นี่อะไรคะเหมือยขาบ ค่ะแม่คะนิ้งเหมือยขาบถูกต้องค่ะ
ตื่นตาตื่นใจกันมากเพราะว่าได้สัมผัสแล้วนะคะ
สำหรับแม่คณิ้งเหมือยขาบบนยอดย่าแบบนี้นะคะ
เกิดขึ้นเป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วล่ะค่ะวันนี้เกิดขึ้นบริเวณหลักกิโลเมตรที่สี่สิบหก
และที่หน่วยพิทักษ์บนยอดดอยคือสวยงามมากจริง
อุณหภูมิวันนี้วัดได้นะคะต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งองศาเซลเซียส
บริเวณกิวแม่ปานนะคะส่วนยอดดอยก็วัดได้เก้าองศา
ที่ทำการอุทยานเนี่ยวัดได้แปดองศาสำหรับนักท่องเที่ยวที่รอคอยชมกุหลาบพันปีบนดอยอินทนนท์นะคะ
ช่วงนี้ยังไม่บานนะคะอดใจรอกันอีกสักนิดนึงเดี๋ยวก็จะบานสะพรั่งแล้ว
นักท่องเที่ยวจะเข้าชมกิวแม่ปานวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าอากาศสดใสจริงๆ
ขึ้นไปแล้วเห็นไหมคะทะเลหมอกสวยงามสดใสแบบนี้
ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นสุดขั้ว ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ
รายงานค่ะว่าบริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวเย็น
ส่วนยอดดอยและยอดภูอากาศก็หนาวถึงหนาวจัดแล้วก็มีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ด้วยนะคะ
อะต่อกันอีกสักจังหวัดคุณผู้ชมคะไปดูกันที่จังหวัดพะเยากันหน่อย
ตอนเช้าอากาศเย็นหมอกก็ลงจัดอุณหภูมิเนี่ยโอ้โห
สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อากาศเย็นกระจายไปทั่วบริเวณนะคะ
ที่จังหวัดพะเยาตอนนี้ตอนนี้ประชาชนเองทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ก็ต้องพากันสวมใส่เสื้อกันหนาวพากันออกกำลังกาย
แล้วก็เล่นกีฬาอื่นเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็แข็งแรงด้วย
สำหรับสภาพอากาศเย็นอุณหภูมิลดแบบนี้
จะส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาตินะคะ
พากันเดินทางไปชมวิวทิวทัศน์ของกว้านพยาวตอนเช้า
นี่แหละจอดรถชมความงามของทิวทัศน์กันแบบนี้
ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายมีลมเย็นเนี่ยพัดผ่านตลอดเวลา
อากาศแบบนี้นะคะเขาบอกว่าสวยงามมากกวานพยาวในช่วงนี้
โดยเฉพาะตอนเช้าๆเนี่ยหมอกลงจัดปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่นะคะ
ไปกันอีกสักจังหวัดคุณผู้ชมคะไปทางภาคอีสานกันหน่อย
ไปที่นี่เลยค่ะริมแม่น้ำโขงอีสานบ้านเห่า
และนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะเป็นภาพมุมสูงของริมแม่น้ำโขง
ที่อยู่ในจังหวัดนครพนมเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
เขาไปตรวจวัดอุณหภูมิของที่นี่นะคะบริเวณสถานีอุตุนิยมวิทยานครพนม
อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียส
ซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบปีก็ส่งผลดีละค่ะ
ต่อเรื่องของการท่องเที่ยวฤดูหนาวเริ่มกลับมาคึกคัก
ก็มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนร่องเรือสำราญ
ชมธรรมชาติสองฝั่งโขงสัมผัสอากาศหนาว
และที่สำคัญนะคะหากใครจะเดินชมวิวออกกำลังกาย
ชมความงามของธรรมชาติสองฝั่งโขงนี่ก็สวยงามจริงๆ
นะคะ ชีวิตดีๆที่ลงตัวเนี่ยแหละช่วงนี้กอบโกยเข้าไว้นะ มากเลย นะคะ
คุณผู้ชมนะ เนี่ยอยากจะล่องแม่น้ำโขงก็มีเรืออยากจะอยู่ริมฝั่ง
ใส่เสื้อชูชีพนะคะเราเตือนกันไว้นะอันตรายนะคะปลอดภัยนะคะ
ค่ะเทศบาลเมืองนครพนมเขายังคงมีการจัดเตรียมพื้นที่รับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
เพื่อเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แน่นอนบรรยากาศแบบนี้ก็จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
ตอนนี้นะคะบอกไว้ก่อนเลยโรงแรมที่พักถูกมากๆแล้วก็ถูกจับจองเต็มเกือบหมดแล้วนะคะ
ดีจังเลยอะ โอ้ดูสวยมากเลยค่ะท้องฟ้าสีชมพูนะฮะ